โจรรายนี้กันต่อหน่อยคุณผู้ชมค่ะก็เป็นโจรที่ไม่เหมือนใคร
เพราะว่าโจรปกติก็จะก่อเหตุตอนดึกที่เจ้าของบ้านหลับกันแล้ว
อันนี้ก่อเหตุตอนหกโมงเย็นคุณผู้ชมค่ะแหมไม่รู้ถือเลิกหรืออะไรก็ไม่ทราบ
พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยค่ะมาแล้วแล้วคุณผู้ชมดูชุด
โอ้โห ปกติโจรก็จะต้องแบบว่าแต่งตัวมิดชิดแต่อันนี้มาในชุดทูพีซนะ
เที่ยวทะเลมาก่อนหรือยังไง เออทูพีช
ข้างบนชิ้นหนึ่งข้างล่างชิ้นหนึ่งแล้วพยายามจะปีนรั้ว
รั้วนี่สูงสองเมตรจะเข้าไปค่ะปีนเข้าไปนะคะ
เสร็จแล้วเนี่ยตรงเข้าไปเปิดประตูไม้ชั้นล่างแต่ก็เปิดไม่ได้
เข้าไปแบบนี้ค่ะเข้าไปท่านี้นะคะแล้วก็จะเข้าไปเปิดประตูแต่เปิดไม่ได้
หลังจากนั้นก็ไปสำรวจทรัพย์สินรอบบ้านแล้วกลับมาที่ประตูนะคะ
นี่จะเข้าไปบ้านแล้วก็เข้าไม่ได้นะคะแล้วเขย่าประตูเปิดออกก็ยังเข้าไม่ได้
ติดเหล็กดัดข้างในอีกก็สุดท้ายก็เปลี่ยนมาที่หน้าต่างจะเข้า
ก็เข้าไม่ได้อีกค่ะเจอเหล็กดัดอีกสุดท้ายสุดท้ายคุณผู้ชมค่ะ
ต้องปีนรั้วกลับไปมือเปล่าค่ะแต่นี่คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนหกโมงเย็น
ของวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะวันที่สิบธันวาคมเนี่ยเข้าไปก็เข้าไม่ได้นะคะ
มีเหล็กดัดจะเข้าหน้าต่างก็เข้าไม่ได้สุดท้ายต้องปีนออกไม่ได้อะไรไปค่ะ
เจ้าของบ้านเนี่ยไม่รู้นะคะว่ามีใครพยายามจะเข้าบ้านตนเองมารู้อีกทีนึง
ตอนรุ่งเช้าวันที่สิบเอ็ดก็เลยพยายามไล่กล้องดูนะคะ
ถึงได้เห็นว่าเอ้ามาทำอะไรตอนหกโมงเย็น
แล้ววันนั้นเนี่ยหน้าบ้านตอนเย็นก็มีถนนคนเดินคนก็เยอะด้วยค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งความแปลกใจก็คือการแต่งกายทำไมมาในชุดนั้น
แต่ว่าหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตบอกคนวิกลจริตหรือเปล่าพยายามจะเข้าบ้าน

เพราะว่าดูจากพฤติกรรมแล้วเนี่ยพยายามจะมองหาช่องทางเข้าบ้าน
ค้นข้าวของน่าจะดูลาดเราเอาไว้แล้วมากกว่าค่ะ
โดยปกติคิดว่าน่าจะเข้าหลังเที่ยงคืน
เราก็นั่งดูกล้องในการเที่ยงคืนไปมันก็ไม่เจอไงครับ
ผมดูจากพฤติกรรมที่เขาอยู่ในนี่ในการคือค้นทรัพย์สินการเข้ามาการออกไปเนี่ยผมว่าไม่มีคนผมว่าเป็นคนปกติเนี่ยตั้งใจ
เพิ่มมาตรการความปลอดภัยเพิ่มขึ้นเป้าหมายคือให้หมู่บ้านรับรู้กันทุกคนนะครับเพราะ
มันมีเข้ามาในหมู่บ้านซึ่งในหมู่บ้านเราเนี่ยมันไม่มีมานานมากแล้วนะ อ่าในหมู่บ้านก็
ด้วยความสงบของทุกคนนะครับ
ก็ไม่มีอะไรก็อยู่ดีก็เนี่ยเพิ่งมา
บุกรุกเข้ามาแบบนี้ก็ไม่ปลอดภัยด้วยกันทั้งนั้นแหละค่ะนะคะ
แต่เจ้าของร้านเนี่ยไม่ได้แจ้งความนะคะ
เอาเรื่องนี้มาโพสต์เตือนภัยให้เพื่อนบ้าน
ระวังตัวกันแล้วก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตา
เพราะอย่างที่บอกปีนเข้ามาแบบนี้
ถนนคนเดินก็จัดอยู่ด้วยนะคะ
อันนี้คือเขาบอกว่าลักษณะคล้ายกับคนร้าย
ที่ปีนบ้านหลังหนึ่งย่านถนนโชตนาซอยแปดตำบลช้างเผือก
ที่เชียงใหม่ก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ
ซึ่งเคสนั้นเนี่ยเจ้าของบ้านเขาไปแจ้งความเอาไว้
ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเบาะแสค่ะ